อุบลราชธานีเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย
ผมได้ปรับลดกระทรวงพาณิชย์

ถ้าเปิดดูจากเอกสารนะครับ
เราก็จะได้เห็นเอกสารว่ากระทรวงพาณิชย์
นะครับก็บริหารงานแบบ

จัดงบประมาณแบบเดิมๆมาสองปี
ก็ ข้าวราคาถูกของก็แพง
ข้าวถูกปุ๋ยแพงซึ่งเป็น คำถามจากพี่น้องประชาชน

เป็นหัวใจหลักในการดูแลพี่น้องประชาชน
ควบคุมราคาสินค้าเกษตร
สินค้าจะถูกจะแพง ก็กระทรวงพาณิชย์ครับ
ตั้งแต่ราคาสินค้าเกษตร ไปถึงสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ซึ่งในอดีตนะครับ กระทรวงพาณิชย์นี่เป็นหัวใจสำคัญ
พี่น้องประชาชนจะ รอครับในช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ
พี่น้องประชาชนก็จะรอว่า
จะได้ยินกำนันผู้ใหญ่บ้านมาประกาศเมื่อไหร่ว่า
จะมีร้านธงฟ้า มาเปิดจำหน่ายสินค้าราคาถูก
ให้กับพี่น้องประชาชนอยู่หน้าที่วาการอำเภอ
แล้วให้พี่น้องประชาชนนำพืชผลการเกษตรของตัวเองมาขาย
พี่น้องสนใจมากครับ เพราะน้ำตาลกิโลละยี่สิบบาท
ร้านธงฟ้าก็จะขายสิบบาท ไข่ถาดละร้อย
ร้านธงฟ้าก็จะขายหกสิบบาท หมูกิโลละร้อยก็จะขายสองกิโลร้อย
น้ำปลาขวดสิบห้าก็จะขายสิบบาท ทำให้พี่น้องประชาชนสนใจนะครับ
ที่จะมาร่วมงานร้านธงฟ้า ที่มาเปิดร้านหน้าอำเภอ นะครับ
แต่วันนี้ครับ กลับตลปัดครับท่านประธานครับ
ร้านธงฟ้าเป็นร้านที่ ขายของแพงที่สุดในหมู่บ้าน
ร้านธงฟ้าเป็นร้านที่ขายของแพงที่สุดในอำเภอ
จากราคาน้ำตาล ยี่สิบ บาทเนี่ย วันนี้เนี่ย ติดราคา ยี่สิบห้า
น้ำมันพืชสามสิบสองติดราคาที่สี่สิบบาท
น้ำปลาที่สิบติดราคาที่สิบห้า
ไม่มีเจ้าหน้าที่ของกรมการค้าภายใน
ไม่มีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ไปติดตามดูแล
แพงขึ้นแบบนี้ได้อย่างไร ก็เพราะว่า
โครงการบัตรธงฟ้าประชารัฐ ที่เอาเงินใส่บัตรให้กับพี่น้องประชาชน
เพื่อจะไปรูดสินค้า วันนี้พี่น้องประชาชนไม่เอาบัตรกลับบ้านครับ
กระทรวงพาณิชย์เคยไปดูไหมครับร้านธงฟ้าเนี่ย
ท่านจะเห็นบัตรและติดชื่อเกษตรกรเนี่ยอยู่ที่ร้านธงฟ้านี่เป็นเข่งเลยครับ
เพราะอะไรเพราะวันนี้นี่เขาไม่เอาบัตรกลับบ้าน
บางคนก็แลกเป็นเงินสด สามร้อย บาทที่รัฐบาลให้นี่ ได้เงินสด สองร้อย ครับ
เพิ่มให้อีกสองร้อยก็ได้เงินสดอีกร้อยห้าสิบ
วันนี้ของร้านธงฟ้าเป็นสินค้าที่แพงที่แพงมากๆนะครับ
บาทเนี่ยจะได้ของราคาจริงประมาณสักสองร้อย
เกษตรกรก็ถามว่าทำไมถึงแพง
เขาบอกว่าฉันต้องไปเสียภาษีรายได้ปลายปีอีกนะครับ
ฉันจึงบวกราคาไว้แพง
เกษตรกรไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพราะเข้าใจว่าบัตรนี้เป็นบัตรฟรี
เงินก็ไม่ใช่เงินฉัน จะแพงหน่อยก็ช่างมันนะครับ
ก็ได้สินค้าราคาแพง ต่อมาที่ข้าวครับท่านประธานครับ
กระทรวงพาณิชย์นะครับ ไม่ได้ควบคุมให้โรงสี
ในการจัดซื้อข้าวข้าวเปลือกให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งเวลาเกษตรกรทำนาเสร็จก็จะขนข้าวมาลงสี
เขาบอกว่าเอาผีถึงป่าช้าไม่ตายก็เผา
วันนี้จะกิโลกี่บาทก็ต้องขายนะครับ
ข้าวเปลือกวันนี้ครับ กิโลละหกบาท
เป็นข้าวนาปี ที่พี่น้องประชาชน เก็บใส่ยุ้งฉางไว้
วันนี้ข้าวหอมมะลิ ที่คุณภาพอย่างดี
ไม่มีความชื้นเลยครับ กิโลหนึ่งแปดบาทครับ
กิโลละแปดบาทเป็นไปได้ยังไงครับท่านประธานครับ
แปดบาทนี่โรงสีก็ไม่อยากซื้อนะครับ
ถ้าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นลูกค้าประจำเนี่ย
โรงสีไม่ซื้อครับ เสร็จแล้วเนี่ย
ข้าวเหนียวกิโลละหกบาท ข้าวเปลือกเหนียวกิโลละหกบาท
แต่พอจะไปซื้อข้าวปลายครับ ข้าวปลายไปเลี้ยงไก่นี่
กิโลละสิบสอง ซื้อแกบไปใส่คอกวัวนี่
กิโลละสาม แต่ข้าวเปลือกนี่กิโลละหกบาท
พอกลับไปดูข้าวสารครับ จะข้าวเปลือก กิโลละยี่สิบบาท
ข้าวสารก็สามสิบ จะข้าวเปลือกสิบห้า
ข้าวสารก็สามสิบจากข้าวเปลือกวันนี้แปดบาท
โรงสีไม่ซื้อ ข้าวสารก็ยังสามสิบอยู่นะครับ
แล้วเสร็จแล้วครับ วันนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ลำบากนะครับผมจึงขอปรับลดงบประมาณกระทรวงพาณิชย์
แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อจะให้รัฐบาลเนี่ย
โดยเฉพาะ กระทรวงเกษตร และกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
เป็นพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งสามารถ คนหนึ่งผลิต
คนหนึ่งขายเนี่ย มันน่าจะได้ราคาดี
เพราะในอดีตเนี่ย จะไม่มีนะครับ ว่า
พรรคกระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นพรรคกอไก่
พรรคกระทรวงพาณิชย์เป็นพรรคขอไข่เนี่ยอันนี้บริหารยาก
แต่วันนี้นี่พรรค กระทรวงเกษตรก็พรรคกอไก่
พัก กระทรวงพาณิชย์ก็พักกอไก่เนี่ย
มันหน้าคนหนึ่งผลิตคนหนึ่งขายเนี่ย
ผมว่าจะทำให้สินค้าเกษตรเนี่ยเป็นราคา
แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมขอปรับแปด ปรับลด แปดเปอร์เซ็นต์ นี่
เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านได้เห็นนะครับว่า
วันนี้นี่รัฐบาลประกาศประกันรายได้
ข้าวหอมมะลิตันละหมื่นแปด แต่ไปขายจริงๆได้เท่าไหร่
หมื่นเดียวครับ หมื่นเดียวได้ส่วนต่างเท่าไหร่ครับ
กิโลละสองบาท ตันละสองพันครับ นะครับ ประกันรายได้ข้าว
ข้าวเหนียวครับ ประกันที่สิบห้า ขายได้จริงๆเท่าไหร่ครับเก้าบาท
ได้ส่วนต่างเท่าไหร่สองบาทครับ อันนี้คือประกันรายได้
แล้วเสร็จแล้วนี่คนทำนาช่วงนี้นะครับ
ผมไปพบเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่า ผัวกับเมียทำนาเนี่ย
ก้มลงดำนา มองหน้าขึ้นมาก็คุยกันว่า ถ้าราคาข้าวแบบนี้นี่
เราจะทำนาต่อหรือจะขายนาดีนะครับ แล้วก็กลับมาที่
โครงการจำนำข้าว ซึ่งมะลิ ยี่สิบ บาทเนี่ย
เราก็ให้เกษตรกรได้สตังค์เงินมันก็จะหมุน
เกษตรกรมีตังค์ก็ไปซื้อของ จับจ่ายใช้สอยซื้อของ
ก็ทำให้เกษตรกรมีตังค์มีเงินใช้หนี้ได้
สามีกับภรรยาก็ถามกันนะครับว่าถ้ามีโครงการจำนำข้าวแบบนี้
เราจะซื้อรถยี่ห้อไหนดี เราจะซื้อนาอีกไหม
อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับท่านประธานครับ ซึ่งวันนี้
จากจำนำข้าวตันละสองหมื่นบาทกิโลละยี่สิบเนี่ย
ปุ๋ยยูเรียสอบละห้าร้อยครับ
วันนี้ข้าวเหลือกิโลละแปด

นะครับข้าวถูกปุ๋ยแพงเนี่ย
ยังจะต้องเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนถามต่อไป

ให้สินค้าราคาเกษตรมีราคา
และเพิ่มรายได้โดยการลดราคาปุ๋ยลง